ผมพาไปดูนาทีระทึกกันหน่อยก็แล้วกันครับ
บาสลูกโม่อันนี้เป็นฉายาของคนที่ก่อเหตุ
เคยไปยิงน้องผู้ชายอายุ สิบสาม สองคนอาการปางตายนะฮะ
แล้วโพสต์บอกว่าถ้าไม่ตายเขาจะไม่ยอมติดคุก
ล่าสุดบุกไปจับกว่าจะจับได้
ไปดูกันฮะว่าใช้ความยากขนาดไหนครับ
ผมไม่ไหวแล้ว มือประสานหัวไว้ ผมไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นมา
มา ผมไหวผมมอบไง มือประสานหัวไว้ ผมไม่ได้นะ ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
เออผมมอบผมมอบผมมอบ เออผมไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วจริง ๆพี่ผมไม่ผมไม่หนีแล้ว มานี่มานี่มานี่ มานี่ จับมือพี่ไหม เข้าใจเข้าใจเพราะมันจะตกความอันตราย มานี่มา เหยียบนี่ โอ้ย

ระวังแก้ว ระวังระวังอย่าเหยียบแก้ว

ก่อนอันนี้คือวิ่งหนีตายมาบนหลังคาบ้าน

ตำรวจนครบานเจ็ดปิดล้อมคุมตัวนาย
หรือฉายาบาสลูกโม่อายุ สามสิบ

ข้อหาพยายามฆ่าและมีอาวุธปืน

รวมถึงพกพาปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
จับได้ที่บ้านเช่าในพื้นที่เขตฝั่งทนครับ
ซอยวัดประดิษฐารามหรือว่าวัดมอน
เห็นตำรวจปั๊บ บาสลูกโม่คือซอยเท้าถี่
วิ่งหนีปีนขึ้นหลังคาบ้านของคนอื่นด้วยครับ
ชาวบ้านก็ตกใจตอนแรกนึกว่าเสียงแมวที่ไหนได้
เสียงเท้าคนฮะกระโดดจากหลังคาฝั่งนี้ไปหลังนู้นฮะ
วิ่งหนีไม่คิดชีวิตแต่สุดท้ายก็ไม่รอด
ทั้งเหนื่อยและหอบยอมให้จับตัว
ใส่กุญแจมือเรียบร้อยครับนี่นะฮะ
เนื่องจาก ยี่สิบเก้า กรกฎาคมบาสลูกโม่
ผู้ต้องหาเนี่ยเขาใช้ปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปด
ไปรัวยิงกลุ่มคู่อริแล้วเป็นเด็กวัยรุ่นครับ
อายุสิบกว่าขวบเองหกนัดนะฮะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นบริเวณท่าน้ำวัดชะลอ
ที่บางกรวยนนทบุรีศาลจังหวัดนนทบุรี
ก็เลยต้องออกหมายจับไงนี่นะให้ดูหลักฐานต่างๆ
หมายต่างมีคนเจ็บสองคนผู้ชายทั้งคู่
อายุสิบสามทั้งคู่เหมือนกันคนแรกถูกยิงเข้าที่แก้มซ้าย
ทะลุข้างขวา อีกคนเนี่ยโดนเข้าไปที่กลางหลังทะลุปอดฮะ
สาหัสปางตายทั้งคู่เลย
บาสลูกโม่มีข้อมูลบอกว่าก่อนจะหลบหนีโพสต์ข้อความ
คมคู่ครับ ถ้าสองคนไม่ตายจะไม่ยอมติดคุก
สุดท้ายพอจับมานั่งคุยกันเอาว่ายังไงยอมรับไหม
เขาบอกเขารับว่าเขายิงจริงวันนั้นเนี่ยพักพวกมาฟ้อง
ว่าฝั่งนู้นจะชิงมอเตอร์ไซค์ไปก็เลยไปทวงคืน
พอไปถึงเห็นกลุ่มนั้นมากันเป็นสิบนั่งกันอยู่
แล้วบางคนมีมีดทำท่าจะวิ่งเข้ามาทำร้าย
ก็เลยชักปืนรัวยิงใส่อ้างว่าป้องกันตัวหกนัดนะฮะ
นัดเนี่ยอ้างว่าป้องกันตัวไม่รู้กระสุนถูกใครบ้าง
วันนี้ผมอยากขอโทษพ่อแม่คนเจ็บครับ
สำนึกผิดแล้ว อาวุธปืนที่ใช้เป็นเพื่อนรุ่นพี่ซื้อมาจากโซเชียลมีเดีย
ราคากระบอกละหนึ่งหมื่นบาทโอ้โห เมื่อวานนี้เพิ่งเล่าไปเอง
เดี๋ยวปัญหาปืนเถื่อนก็ต้องปราบปรามนี่ซื้อมาจากออนไลน์ครับ
กระบอกละหนึ่งหมื่น ยิงเสร็จเอาไปคืนรุ่นพี่แล้วเรียบร้อย
รุ่นพี่นี่ใจตุ้มต่อมแล้วนะเนี่ยจะโดน ข้อหา ใช่ไหมฮะ ขยายผลไปไง เออ
แล้วมีการโพสต์ข่มขู่เนี่ยตกลงฝีมือบาสไหมบาสบอกไม่ใช่ผมครับ
จับกลุ่มตรวจสอบประวัติเคยต้องโทษจำคุกชิงทรัพย์
ในพื้นที่ชนะสงครามโรงพักชนะสงครามมาแล้วนะ
ส่งตัวกลับไปที่โรงพักบางกรวยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะ